คุณผู้ชมที่รักไม่ใช่เฉพาะผู้ที่มาแข่งขันในรายการนะคะ
คุณค่ะ คุณนั่นแหละค่ะ ไม่ต้องมองใครค่ะ
สามารถร่วมเล่นเกมในรายการของเราได้ค่ะ

แล้วหันหลังให้หน้าจอเซลฟี่ค่ะ
ท้ายรายการเป๊กมีคำถามถามคุณผู้ชม
แล้วคว้ารางวัลไปค่ะคุณผู้ชมคะ
วันนี้ค่ะ เกมของเราจะสนุก ก็ต้องมีแขกรับเชิญที่สนุกสนุก
นอกจากสนุกแล้วนะคะ บอกเลยค่ะว่าเขาเป็นคู่รักที่น่ารักมากๆเลย
ลูกโตแล้วด้วยแต่อยากจะรู้เหลือเกินว่า
ระหว่างสามีกับภรรยาใครเป็นช้างเท้าหน้าและใครเป็นช้างเท้าหลัง
ยินดีต้อนรับคุณไอและคุณแบงค์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แหมคำถามของเป๊กตั้งแต่เริ่มต้นรายการว่าใครเป็นช้างเท้าหน้าช้างเท้าหลังเนี่ย

ดูก็รู้ฮะ ดูดิครับ ดูหุ่นนะฮะ ค่ะ อยากให้ต้องไม่ใช่

ไอซ์จะเป็นคนอำนาจในการตัดสินใจแต่ว่าแบงก์ก็ต้องจ่ายเงิน

ขอคำถามที่จะมาให้เลือกเลยค่ะมา

เขาเป็นดาราดังใช่ไหมเลยรู้จักเขาใช่ไหมนคร

พาไปเที่ยวนี่แหละ อ๋อล่อหลอก เออ ล่อหลอกล่อหลอก อันเนี้ยคุณผู้ชมส่วนใหญ่น่าจะรู้แล้ว

มณ์เขาเออแต่ว่าแต่ถ้าโดยรวมแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นคนแบบใจ
ดีๆ แล้วก็สนุกตลกอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าบางทีแบบไปยุ่งกับเขามาก อ่า

ยวกราดบ้าง ค่ะก็ทางบ้านก็สงสัยมากว่าเอ๊ะอยู่บ้านนี่นครสามารถถอดฟันไปเก็บได้ไหม อยู่บ้านก็ถอดฟันนี่ออกมาทำงานพอคนเห็นปั๊บรีบ

หรอกมีพิรุธเพราะพี่บอลนี่แหละ มึงหูตาไว้ใจไม่ได้เลยบอล ถามจริงคุณแบงค์คุณพ่อเขาเคยชวนเราไปเที่ยวไหม ไม่ผมไม่ได้พูดแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนแรกเรื่องมันก็จะไม่มีอะไรหรอก
มีอะไรเพราะพี่บอลนี่แหละ เป็นอะไรเราเป็นอะไร ไอ้นี่แหละบ้าไปหลายคนแล้ว

แต่แค่ข้อแรกก็ฮาขนาดนี้
พรุ่งนี้มาลุ้นกันต่อว่าจะฮาขนาดไหน
แต่ตอนนี้ช่วงที่ทุกคนรอคอยมาแล้ว

หลวงพ่อจะศึกต้องไปเป็นพิธีเขาหน่อย

ก็วันเกิดแฟนก็ดีแล้วก็ไปปาร์ตี้ทำไมต้องเครียดด้วยอะ
ที่พูดจาเหยียดหยามเพื่อนมาก นี่เห็นไหมนอก
ชุดขาวแล้วใจยังขาวบริสุทธิ์อีก เฮ้ จิตใจต้องบริสุทธิ์ผุดพอง พูดอย่างนั้นได้ไงพี่บอลเขามีแฟนค
เดียว แต่แฟนพี่บอลมีผัวหลายคน เออเน่ เป็นไง มี

เหมือนแฟนเองมีเองคนเดียววายเสียเจ๊ เดี๋ยวมาถอดชุดไปเผาซะเลย อะไรอะ โอ้โห อย่าเพิ่งเผากำลังสวยอยู่ เออ เฮ้ย อย่า มาสิ สวยงาม อย่าไปเครียด
คือฉันอยากจะแบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศ
คือแบบอยากได้อะไรที่มันญี่ปุ่นญี่ปุ่น อะสุมหัวสุมหัวช่วยคิดหน่อยแฟนพี่บอลเขาเป็นลูกครึ่งไงญี่ปุ่นไง เอาไงดี อยากได้อะไรญี่ปุ่นญี่ปุ่นนั่นเหรอ เอาหนังญี่ปุ่นสักเรื่องไหมล่ะ โอ้โหพี่หนังญี่ปุ่นบอก
ไม่ได้เป็นไง พูดไม่คิด อย่าไปดูในหนัง ทำไมอะ
ปุ่นดูแล้วเครียด นี่จะหมดแผ่นสองอยู่แล้วยังไม่ทำอะไรแฟนบอลเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่น เออ
อยากทำอะไรที่มันญี่ปุ่นญี่ปุ่น ใช่ไม่ใช่ญี่ปุ่น ธรรมดาด้วยนะไทยญี่ปุ่นดินแดง ระเบิดดังๆเลย บอกเข้าไป นี่ยืนสนามไทยญี่ปุ
แกง เจ๊เดี๋ยวขโมยชุดเดี๋ยวนี้เนี่ย ซื้อเลยซื้อกลับบ้านบอกกับเจ๊บ้าง อย่า เอานี่เลย เจ๊รักของเจ๊ โตเกียวไง โตเกียวเลย ไม่ไปซื้อขนมโตเกียวปากซอยเนี่ย เออ พาไปโตเกียวเหรอ เอานี่ไหม เอาทูน่า
ทูน่าเหรอ เออ เออ อาหารญี่ปุ่น แหละ โอ้ย บอล บอกว่าใจเย็น ๆหน้าอย่างนี้ไม่ต้องไปกินทูน่าทูน่ามันแพง ทำไมต้องใจเย็น ๆกินอะไรอะ
กินอะไรนะมัง เนี่ยมึงกินปลานิลทอดจะหรูแล้ว เออเอา ล่ะ พี่บอล กินอาหารญี่ปุ่นไงอาหารญี่ปุ่นอะโอเค โอ้โห ปลาอะไร มาเหลืองแป๊ดเชียว
ฉันเข้าใจอาหารญี่ปุ่น อาหารญี่ปุ่นมีแบบไหนที่ไหนราคายังไงมันแพงหรือเปล่าวะ
เอ้าก็ต้องไปลองสืบราคาดูว่าอาหารญี่ปุ่นวัตถุดิบอะไรที่มันถูกที่สุด
และวัตถุดิบอาหารญี่ปุ่นแบบไหน ราคาถูกที่สุด

ใครรู้บ้างวัตถุดิบสำหรับทำซูชิสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุด
แซลมอนเกรดซาชิมิ สอง ทูน่าเกรดซาชิมิ สาม ปลาไหลย่างซีอิ๊ว
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถามแล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์
ภาพตัวเองที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคาวันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
แล้วรอรับ gift voucher มูลค่า ห้าร้อย บาท วันละหนึ่งรางวัล
ตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืนวันเดียวกัน
ตัดสินและประกาศรายชื่อ

แกงป่วนด้วนราคา

ฟันไม่เข้า ฟัน

เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว

เครื่อง เครื่องบินตกไม่ตาย
เครื่องบินตกไม่ตายเอ็งไปผิดลำ
โอ้โหดักสองอันสามอัน ใช่เหรอ